ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะโซนเอเชีย
ทีมชาติไทยก็จะถูกจัดอยู่ในโถที่สามในการจับสลากแบ่งกลุ่มค่ะ
แล้วก็จะมีการประกาศอันดับโลกอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายน
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้คำนวณคะแนนความเป็นไปได้
ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้าย
จะมีการจับสลากในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะคะ
ซึ่งการจับสลากจะเรียงตามอันดับโลกที่จะประกาศในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้
และผลก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยค่ะจะอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบ ของทวีปเอเชียนะคะ
ซึ่งการอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบ นี้จะถูกจัดอยู่ในโถที่ สาม ของการจับสลาก
โดยก็จะต้องรอพบทีมอันดับท็อปแปดของเอเชียหนึ่งทีม
และท็อป เก้าถึงสิบหก ของเอเชียอีกหนึ่งทีมค่ะ
นับว่าเป็นโอกาสที่ไทยจะต้องเจองานหนักในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้สูงมากๆค่ะ
ซึ่งผลการแบ่งโถจับสลากฟุตบอลโลกอย่างไม่เป็นทางการ
เรียงจากผลงานล่าสุดก็อย่างที่เห็นในจอนะ
ตอนนี้นะคะโถที่หนึ่งก็จะมีอันดับท็อป
ของเอเชียทั้งหมดทั้งอีรานญี่ปุ่นออสเตรเลียกาต้า
ไล่ลงมาในโถที่สองส่วนไทยอยู่ในโถที่สาม
ที่อยู่ในโถที่สามกับไทยก็มีปาเลนสไตน์อินเดียบาเรน
ทาจิกิสถานเกาหลีเหนือฟิลิปปินส์ไต้หวัน
และโถที่สี่โถที่ห้าอย่างที่เห็นก็ดูหน้าค่าตาเอาไว้ค่ะ
ว่าเราจะลุ้นได้เจอกับทีมไหนกันบ้างค่ะ
ซึ่งโปรแกรมนัดแรกก็จะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ ห้า กันยายน
ซึ่งเกมแรกทีมชาติไทยจะเล่นในบ้านเจอกับทีมจากโถที่สอง
ขึ้นอยู่กับผลการจับสลากว่าเราจะเจอใครในโถที่สองนะคะ
ซึ่งในรอบนี้ค่ะจะแข่งขันแบ่งกันออกเป็นแปดกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มจะมีห้าทีมนะคะจะคัดเลือกเอาแชมป์กลุ่มแปดทีม
แล้วก็รองแชมป์ที่ดีที่สุดอีกสี่ทีม
ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไปนะคะ
และสิบสองทีมนี้ค่ะก็คว้าสิทธิ์เข้าสู่รอบสุดท้าย
การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ไปด้วยเลยค่ะ
ขณะที่รองแชมป์ที่ไม่ผ่านเข้าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
และทีมอันดับที่สามของสายและอันดับที่สี่ที่ดีที่สุดสี่ทีม
ก็จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบ
ขณะที่อันดับที่สี่ของสายที่เหลือและอันดับสุดท้ายของสาย
เพื่อเข้าสู่ทวนาเมนต์คัดเลือกเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ต่อไปค่ะ